ของอุบัติเหตุมาเตือนภัยแล้วก็เตือนใจให้คุณผู้ชมด้วย
เพื่อให้ระวังในการขับขี่กันด้วยครับ
คราวนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะคุณผู้ชมที่ศรีราชาชนบุรี
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากปั๊ม
แล้วทำให้มอเตอร์ไซค์ไปปักอยู่ท้ายรถบัส

คือตอนนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูเห็นไหมมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไฟท้ายของรถบัส

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
พอได้รับแจ้งตำรวจสภศรีราชาก็เดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ในที่เกิดเหตุเจอรถบัสคันนี้ค่ะ

คนขับเนี่ยคือนายนพดลดวงมาลีอายุสามสิบเก้าปี
แล้วท้ายรถบัสก็มีรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คือพุ่งชนท้ายรถบัสเสียหายยับเยินสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็เจอรถอีซูซูเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นอีซูซูสีดำเนี่ย
จอดอยู่กลางถนนหน้ารถฝั่งซ้ายก็มีร่องรอยการพุ่งชน
คนขับรถกระบะคือนายสรวิทย์ดีพร้อมอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีคนเจ็บคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ชื่อว่านายสุนทรแสงหิ่งห้อยอายุหกสิบสี่ปี
นอนหมดสติอยู่แบบนี้คว่ำหน้าอยู่กลางถนนเลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งปฐมพยาบาล
พอหมอมาถึงก็ต้องเคลื่อนย้ายตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
เพื่อช่วยเหลือเพราะว่าอาการสาหัสนะคะ
จากการสอบถามคนขับรถบัสนายนพดล

เขาขี่ออกมาจากปั๊มที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

จังหวะที่รถกระบะน่ะกำลังขับมาจากสี่แยกไฟแดง
ก็เลยชนรถมอเตอร์ไซค์ที่มอเตอร์ไซค์ขี่ออกมาตัดหน้า

มอเตอร์ไซค์ก็ถลายมาชนท้ายรถบัส
ที่รถผมจอดรับพนักงานอยู่ข้างทาง

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ถ่ายรูป

แล้วก็ต้องเชิญตัวคนขับรถบัส
เชิญตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้
เพราะว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี้บาดเจ็บสาหัส